คุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
สำนักข่าวสินหัวของจีนได้เปิดตัวหุ่นยนต์
ผู้ประกาศข่าวภาคภาษาอังกฤษนะครับ
ก็สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ
ล่าสุดสำนักข่าวซินหัวได้เปิดตัวหุ่นยนต์

ผู้ประกาศข่าวคนนี้ดูเหมือนกับผู้ประกาศข่าวที่มีอยู่ทั่วไป

นี่คือผู้ประกาศข่าวปัญญาประดิษฐ์อีกตัวหนึ่ง

โดยปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือ

ซึ่งต้องใช้เวลามากกว่า สาม เดือนในการพัฒนา เพราะ
ที่เป็นข่าวโด่งดังไปก่อนหน้านี้
โดยใช้เทคโนโลยีการจับภาพใบหน้า

และการพัฒนาความรู้ในด้านต่างๆ

ยังต้องวิเคราะห์ท่าทางการอ่านข่าว

ด้วยการดูวีดีโอนานถึง สิบ ชั่วโมง
เพื่อทำให้ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้
ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด
ชี่ฮุยจี้รองประธานฝ่ายสื่อใหม่

ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้นับว่ามีความสมบูรณ์แบบ
ที่บริษัทอื่นๆได้พัฒนามาก่อนหน้านี้
นับเป็นสมาชิกคนใหม่ของทีมข่าว
ที่เปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ทำให้เขาสามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และพร้อมจะรายงานข่าวด่วนได้ตลอดเวลา

ก็ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่า

ของผู้ประกาศข่าวตัวจริงหรือไม่

ก็ยังยอมรับว่าเขารู้สึกกังวลเช่นกัน 刚听到这个消息的时候，其实就是心里面感觉会很多啊，一个是会感觉很新奇。
แม้ว่านายชิวเขายอมรับว่ากังวลใจ
แต่เขาก็เชื่อมั่นว่าตัวของเขาเหนือกว่าปัญญาประดิษฐ์
ที่ไม่สามารถแสดงสีหน้าอารมณ์ที่มากขึ้น

รวมทั้งไม่สามารถใช้น้ำเสียงเหมือนมนุษย์
ที่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้

ยังวางแผนที่จะพัฒนาให้ปัญญาประดิษฐ์
สามารถรายงานข่าวนอกสถานที่
และสามารถรายงานข่าวด่วนจากพื้นที่จริงได้อีกด้วย